วันนี้มีประเด็นการพูดถึงคอนโดหรูแห่งหนึ่ง

มีวัดแห่งหนึ่งซึ่งก็คือวัดไซนี่แหละ
ตีระคังในช่วงตีสี่สร้างความเดือดร้อนให้กับคอนโดหรูแห่งนี้
ซึ่งก็กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างนานาบนโลกโซเชียลนะคะ
ร้อนไปถึงคนดังในวงการบันเทิงบ้านเรา
ที่เขาก็พักอาศัยอยู่ในคอนโดนี้นี่แหละนะคะ
ซึ่งวันนี้ค่ะมีคนในวงการบันเทิงที่อาศัยอยู่ในคอนโดเดียวกันนี้

วิจารณ์อย่าด่าเหมารวม
เพราะคนอื่นเขาอยู่ได้ปรับตัวได้
จะมีก็แค่คนร้องเรียนคนเดียวที่มีปัญหา
ไม่ว่าจะเป็นดาราสาวทัพทิมมะลิกาที่อยู่คอนโดนี้นะคะ
เธอบอกว่าไม่เคยได้ยินเสียงระคังเลย

มีงานบุญก็จะนิมนต์พระวัดไซตลอด
ตอนนี้ในกลุ่มไลน์ของนิติคอนโดปั่นป่วนมากนะคะ

ส่วนคนต้นเหตุหายเงียบ
ปล่อยให้เพื่อนบ้านโดนด่าซะเละเลย
ที่หมายถึงว่าโดนด่าเนี่ยน่าจะเป็นกระแสบนโลกโซเชียลนี่แหละนะคะ
และที่ออกตัวเป็นคนแรกก็เห็นจะเป็นพี่เพชรกรุณพลนี่แหละค่ะ
ที่โพสต์ยืนยันเป็นคนแรกเลยว่า
ผู้ที่พักอาศัยในคอนโดแห่งนี้
ไม่มีใครรำคาญเสียงพระตีละครั้ง
แต่มีแค่คนบ้าห้องเดียวโทรไปวัดทุกคืน
และร้องไปที่เขตจนมีดราม่าหนักขนาดนี้ค่ะ
ที่ทราบตามข่าวมีอยู่สองคน

เป็นผู้หญิงเนี่ยโทรมาต่อว่าที่วัดบ่อยมาก
โดยบอกว่าเขานอนไม่ได้เขามีปัญหานู่นนี่นั่น

แล้วก็คนที่เช่าเป็นต่างชาติต่างชาติ
ก็โทรไปบอกว่าเสียงเนี่ยทำให้เขานอนไม่ได้
คือจริงร้องเรียนไปที่เขตเนี่ยยังไม่มี
แต่เหมือนแบบมาบ่นในกรุ๊ปไลน์ของลูกบ้าน
ว่าแบบเนี่ยผมรำคาญเสียงตีละครั้งมากเลย
จะไปทำยังไงได้บ้างไหมที่ให้แบบว่ามันเบาลงอะไรอย่างนี้
ก็มีคนเตือนในกรุ๊ปไลน์นะครับว่า
มันเป็นกิจของสงฆ์มันเป็นเรื่องที่เขาทำกันเป็นปกติ
ผมว่าเราอยู่มาทีหลังเนี่ย
แล้วเราก็ต้องปรับตัวตามสภาพพื้นที่ที่เราเข้ามาอยู่
ไม่ใช่จะเอาอย่างที่ทุกอย่างถูกใจหมด
ถ้าเปิดหน้าต่างนอนแล้วตอนพระท่านตีละครั้งเนี่ยได้ยิน
ได้ยินแน่แต่ได้ยินดังขนาดไหนเนี่ยก็ต้องไปลองวัดดูในห้อง
แต่ถ้าปิดประตูแล้วเปิดแอร์ตีละครั้งไงก็ไม่ได้ยิน
เพราะว่าระบบการออกแบบของคอนโดนี้เขาค่อนข้างเก็บเสียง
แต่ห้าร้อยกว่าห้องไม่ได้รู้สึก

มีแค่ไอ้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่
รู้สึกแต่อี ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยดันไปสร้างเรื่องทำให้คนเกือบทั้งประเทศเนี่ย
มาลุมด่าคนทั้งหมดในคอนโด ซึ่งผมมองว่ามันไม่ถูกต้อง เออนะคะคุณผู้ชม
นี่ก็ถือว่าเป็นการออกตัวของพี่เพชรกรุณพลนะคะซึ่งจริงแล้วเนี่ย
จากพี่เพชรแล้วก็ยังมีดาราอีกหลายคนที่อาศัยอยู่ในคอนโดนี้
ไม่ว่าจะเป็นพีเคนะคะหยาดทิพย์แล้วก็เดี่ยวสุริยนต์เป็นต้นนะคะ
คือเอาจริงนะ ทางวัดทางเจ้าอาวาสของวัดไซเองเนี่ย
ท่านก็ได้ออกมาบอกว่าจะให้พระหยุดตีระคังเนี่ยทำไม่ได้
เพราะการตีระคังในช่วงตีสี่ถึงหกโมงเช้าเนี่ยถือว่าเป็นสัญญาณให้ทำวัดเช้า
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นประเพณีสืบทอดกันมาแต่โบราณ
เมื่อคอนโดสร้างขึ้นมาทีหลังวัดคุณต้องปรับตัวให้ได้กับสถานการณ์แบบนี้
แล้วที่สำคัญนะคะอย่างที่คุณเพชรบอกไปห้องเนี่ยมีห้าร้อยกว่าห้อง
แต่มีเพียงแค่บุคคลสองบุคคลเท่านั้นที่มีความเดือดร้อนในเรื่องนี้นะคะ
แต่จริงแล้วในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาทำวัด
เป็นช่วงเวลาที่หลายคนอาจจะตื่นมาทำงานแล้วด้วยซ้ำ
อันนี้ก็แล้วแต่นะคะวิจารณญาณของแต่ละคนแต่ว่านี่ก็เป็นเสียงสะท้อน
จากผู้ที่อาศัยอยู่ในคอนโดแห่งนี้ซึ่งก็เป็นคนในวงการบันเทิงของเรานี่แหละนะคะ
ก็ยืนยันว่าไม่ได้ยินนะคะแต่ว่าสองคนนั้นหูดีจังเลยเนาะโอ้ได้ยินเนาะ